คณะกรรมธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมือง
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้
โดยนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรทยืนยันนะครับว่า
เป็นเพียงแนวคิดจากสมาชิกสปทที่คาดว่าจะนำเสนอในงานสัมมนา
รับฟังความคิดเห็นในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้
ซึ่งกรทจัดขึ้นและยังไม่มีข้อสรุปว่า
ต้องรอฟังความเห็นจากฝ่ายต่างที่เสนอเข้ามา
ดังนั้นจึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจทั้งพักการเมืองอดีตสสมาร่วมแลกเปลี่ยน
แต่จะไม่มีหนังสือเชิญอย่างเป็นทางการไปยังพักการเมือง
เพราะว่าอาจจะติดคำสั่งของคอสช.
ขณะที่นายวัญชัยสอนสิริสมาชิกสปทกล่าวว่า
พลเอกธิติวัฒน์กำลังเอก สมาชิกสปทเสนอความเห็น
ซึ่งส่วนตัวไม่อยากให้กรกตมีความขัดแย้งในช่วงเลือกตั้ง
หากกรรมการแตกแยกการเลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยได้อย่างไร
แต่หากจำเป็นก็คงจะต้องทำ
ขณะที่นายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกสปทระบุนะครับว่า
คณะกรรมธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปด้านการเมือง
ว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ครับ